ผู้กำกับยังหนุ่มเลยเนี่ย

กับรู้สำนวนทั้งหมดแล้วเนาะ

ทราบครับครับครับครับครับครับ

ก็ถือว่าวันนี้ผมเป็นสสฝ่ายรัฐบาลมาถามเรื่องนี้แล้วกันเนาะครับครับครับ

คืออยากทราบเรื่องว่าคือตอนนี้ผู้กำกับ สืบสวนสอบสวนไปถึงไหนแล้ว

ก็คือจานิวนะฮะจานิว นะฮะ
ก็ได้ มาที่สอนอนะครับ
ก็ทางพนักงานสอบสวนนะครับ

แพทย์ก่อนนะครับตอนนี้เขาเขาก็อยู่ที่โรงพยาบาลมิชชั่นนะฮะ รักษา
ตัวทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เบื้องต้น
ตอนแรกก็คือได้สอบถ้อยคำนะครับ ถ้อยคำไว้ว่าเหตุเกิดเป็นยังไง แล้วตกลงบาด

ก็แสดงว่าแล้วตอนนี้ภูมิกับเนี่ยได้ไปดูที่เกิดเหตุหรือยัง

ก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ ตรงที่จุดเกิดเหตุก็ มีต้นไม้บังอยู่ครับ

หาจุด กล้องวงจรปิดจุดอื่นนะครับเพื่อมามาสอดคล้องรองรับไว้

ตอนนี้ภาพถ่ายเนี่ยที่ไปดูย้อนหลังภาพตั้งเกิดเหตุเนี่ย

ดงว่าเขามามอเตอร์ไซค์ ก็ยังไม่ชัดเจนครับก็เรากำลังกำลังให้ฝ่าย
อะไรที่นี่ ในมุมของผมเองก็ก็

ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้ ก็ให้ ดูติดตามอยู่ครับเร่งรัดอยู่ครับครับ ครับ
นายกใช่ไหม ภายในวันศุกร์เสาร์เนี่ยน่าจะได้ตัวคนร้าย

เพราะว่าผมก็ขี้เกียจไปประชุมสภาอีกวันหนึ่ง
ผมก็ต้องถามท่านนายกท่านชวนหลีกภัย
ถ้าเกิดเดี๋ยวผมไปอภิปรายตอนก่อนก่อนประชุมสภาผมก็จะถาม
เร่งมืออยู่ครับเร่งแล้วอยู่ฮะ ขอเวลานิดนึงฮะ ครับผม

ก่อนก่อนเลือกตั้งเนี่ยผมก็ไปตามคดีที่สภ.สระบุรี
ก็ติดคุกไปแล้วสามสิบหกปีเจ็ดคน

อันนี้โทษมันหนักแค่ไหนเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ก็โทษ ตอนนี้ร่วมกันคือมีหลาย
ร่วมกันทำร้ายร่างกาย ประมาณกี่ปีครับ?

เพราะว่ามันก็มีหลายคดีแล้วเพราะว่าในมุมของผมก็คือต่อให้เขาเป็น
ว่า แพทย์ระบุว่ายังไงก่อนนะครับ

ก็เอาจับตัวให้ได้ก่อนดีกว่าครับ